คุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยเวลาแอบชอบหนุ่มแอบชอบสาว
ทำยังไงกันบ้างคะเต็มที่บางคนส่งจดมงจดหมาย
ส่งขนมให้ใช่ไหมผู้ชายคนนี้ค่ะแอบชอบผู้หญิงคนนึงมานานแล้ว
เวลาขี่รถผ่านบ้านก็แอบมองเขาตลอดเลยแต่ทำอีท่าไหน
แอบชอบจนโดนรุมกระทืบเกือบตายค่ะ

นี่มึงลืมไหมเปล่ามันมีกล้อง ฮะ ฮะ
มารักเสื้อในกูทำไมอะ กูถามมึงเป็นใคร กูเห็นมึงมาจอดตรงเนี้ย

ไม่ใคร พี่ผมแค่ผ่านผมขอโทษจริง แล้วมึงมาเอาเสื้อในของกูเหรอ แล้วมึงมาลักเสื้อในกูทำไม โรคจิตเหรอเฮ้ยพา
คลิปไว้ ฮะ มึงจะแดกไหมฮะดมสิ แล้วมึงรักกัน มึงเมาแล้วมึงนี่เหรอ ฮะ ฮะ บ้านมึงอยู่ไหน โอ้โห

ชอบอีท่าไหนจำจนวันตายขนาดนี้คะเนี่ย
โอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มวันที่แปดธันวาคมค่ะ
ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีแดงแขนยาวที่รูดแขนเสื้อขึ้นมานี่แหละ

โดนทั้งต่อยโดนทั้งเตะแบบรัวไม่ยั้งเลยนะคะ
เพราะไปขโมยเสื้อในน้องสาวของผู้ชาย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะ
ที่บ้านปากโดงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ขโมยเสื้อในเสร็จปุ๊บขี่รถหนีแต่สุดท้ายไม่รอดนะคะ

เขาจอดมอเตอร์ไซค์ไม่ทราบป้ายทะเบียนเอาไว้

เขาก็เลยรีบขี่รถออกไปดักผู้ชายคนนี้ไว้

แล้วผู้ก่อเหตุก็เลย
โยนชุดชั้นในที่ขโมยมาเนี่ยทิ้งข้างทาง

จนกระทั่งผู้เสียหายเจ้าของเสื้อในมาพร้อมพี่ชายบอก

ผู้ก่อเหตุพูดว่าไงรู้ไหมคะ พี่รู้ได้ไงว่าผมขโมยมีหลักฐานเหรอ ว่าไงฮะ
นี่แน่ถามว่ามีหลักฐานไหมนะคะ
ไม่ยอมรับจนสุดท้ายฝั่งผู้เสียหายทนไม่ไหว
ตบหัวเข้าไปเตะไปต่อยไปถึงจะยอมรับ
จังหวะเขาถามเป็นใครเนี่ยเป็นใครเห็นมาจอดรอนานแล้วเนี่ย
เป็นใครอยู่ไหนมาจากไหนนี่ก็ไปเรื่อยเลยนะ
บอกอ๋อผมทำงานอยู่โรงงานแห่งหนึ่งในตำบลใกล้เคียง
ผมมีภรรยาแล้วภรรยาผมป่วยต้องผ่าตัดอยู่โรงพยาบาลกำแพงเพชร
เอาจริงที่พูดมาไม่รู้เชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
สุดท้ายพอโดนตบโดนตีโดนท้องจนน่วมเนี่ย
ถึงยอมรับสารภาพว่าไงรู้ไหม ผมชอบคุณครับ ว่าไงฮะ
ชอบผู้หญิงผมชอบคุณผมแอบมองคุณมานานแล้ว
ผ่านไปผ่านมาก็แอบมองอยู่ตลอด
ก็เลยจะเอาเสื้อในเข้าไปเป็นตัวแทนเหรอคะเนี่ย
ผู้หญิงก็คือชี้หน้าด่าเลยจริงค่ะ
เอาเป็นว่าเบื้องต้นนำตัวส่งเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

แต่ทีนี้พอคลิปนี้ออกไปเนี่ยเอาจริงก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน